ข่าวที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้เป็นแม่แม่เท่าแล้วนะคะเก้าสิบปี
อยากเจอหน้าลูกไม่ได้เจอหน้ากันมาตั้งแต่ลูกยังเล็กอยู่เลยค่ะ
ขวบคุณผู้ชมทีนี้ก็เลยตามหาลูกตามหายาดนะคะ
เพราะฉะนั้นส่งกำลังใจให้กับยายเท่าหน่อยนะคะ
โดยเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะนายมานิดหอมโลก
ผู้ใหญ่บ้านดอนหวายที่ตำบลสะดาวอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำเนี่ย
เป็นคนให้ข้อมูลบอกว่าแม่เท่าคนนี้อายุเก้าสิบปี
ชื่อว่านางม่วงต่อกระโทกนามสกุลเดิมก็คือกุฎเป่งนะคะ
บอกว่าอยากจะเจอลูกชายพัดพรากกันมาตั้งแต่ลูกชายอายุห้าขวบ
ญาติพี่น้องก็ไม่ได้เจอกันมาตั้งสี่สิบกว่าปีแล้ว
แม่เท่าเนี่ยนะคะอยู่กับครอบครัวของร้อยตีณัฐกรพิรมสุขข้าราชการบำนาญ
แล้วก็ถามว่าอ้าวแล้วร้อยตีนัฐกรเป็นอะไรกับแม่ทวด
ไม่ได้มีความผูกพันทางสายเลือดกันเลยค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าครอบครัวของร้อยตีนัฐกรเนี่ยดูแลแม่เท่าเหมือนกับเป็นญาติ
แล้วอยู่ด้วยกันมาค่ะเป็นสิบปีแล้วนะคะ
ทีนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเดิมทีเนี่ย แม่เท่าเนี่ยนะคะแยกกับสามีคนแรก
แล้วก็เอาลูกไปฝากคนอื่นเลี้ยงจะไปหางานทำที่กรุงเทพ
ซึ่งเดิมทีแล้วเนี่ยแม่เท่าเป็นคนเยอะโสธร
พอมาทำงานที่กรุงเทพก็มาเจอกับสามี
ชาวตำบลสะดาวอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
สามีคนที่สองนี้ก็จดทะเบียนสมรสกันอยู่กินกันในกรุงเทพไม่มีลูกนะ
พอทั้งสองคนเกษียณก็ชวนกลับมาอยู่บ้านที่นางรองที่บุรีรำ
ทีนี้พอกลับมาถึงที่บ้านแล้วเพิ่งรู้
อ้าวสามีที่ฉันจดทะเบียนด้วยเนี่ยจริงเขามีภรรยามีลูกอยู่ที่บ้านแล้วนี่
ทำยังไงพอกลับมาก็ต้องจำใจอยู่ด้วยกัน
ทีนี้ก็ถามนะว่าแม่เท่าเนี่ยเคยไปที่ยโสธรไหมเพราะเป็นคนยโสธร
แม่เท่าบอกว่าเคยกลับไปที่ยโสธรแต่จำอะไรต่างไม่ได้แล้ว
ญาติพี่น้องรวมถึงลูกก็ติดต่อกันไม่ได้อีก
ทีนี้ค่ะตอนที่กลับมาอยู่ที่อำเภอนางรองเนี่ย
คือตัวแม่เท่าเนี่ยนะเขาบอกว่าสามีเขาไปบวช
ตัวแม่เท่าก็เลยไม่อยากอยู่ร่วมบ้านกับเมียคนแรก
เมียคนแรกของสามีเนี่ยนะเลยออกมาเร่ร่อนอยู่ในหมู่บ้าน
แล้วจังหวะนั้นแหละครอบครัวร้อยตีนัฐกร
ก็เลยรับไปอยู่ด้วยอยู่ด้วยกันมาสิบกว่าปีแล้ว
เพราะว่าครอบครัวร้อยตีนัฐกรเขาสงสาร
เห็นว่ายายม่วงไม่สบายนอนเพ้อนะ
ขนาดเรียกชื่อพี่เรียกชื่อน้องเรียกชื่อลูก
พอหายไข้ก็บอกว่าอยากเจอลูกอยากเจอพี่น้อง
จะขออโหสิกรรมให้ลูกชายที่ตั้งแต่เกิดมา

แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าลูกมันยังมีชีวิตอยู่ไหม
ตอนนี้ลูกฉันน่าจะอายุสักห้าสิบปีแล้ว
ฉันจำชื่อได้ฉันตั้งชื่อให้มันว่าชาตรี
แต่นามสกุลจำไม่ได้เพราะว่าใช้นามสกุลสามีคนแรก
ทีนี้ยายม่วงก็เลยอยากจะขอความช่วยเหลือจากสื่อนะคะ
พอบอกแบบนี้ผู้ใหญ่บ้านก็เลยประสานให้
ช่วยประกาศตามหาลูกแล้วก็ญาติของยายม่วงต่อไปนะคะ